คุณผู้ชมคะไม่ว่าจะเป็นคู่รักเป็นเพื่อนเป็นแฟนหรือสามีภรรยา
เวลาที่เราจะต้องทำความเข้าใจปรับความเข้าใจหรือแม้กระทั่งทะเลาะกัน
อยากให้ใช้ปากในการในการเคลียร์อย่าให้ใช้ปืน
สมุทรปราการนะคะมีสามีภรรยาคู่หนึ่งสามีอะระแวงกลัวว่าภรรยาจะปันใจให้ชายอื่น
ก็เลยเกิดมีปากเสียงทะเลาะกันแล้วปรากฏว่าอยู่สามีชักปืนขึ้นมาข่มขู่
ชี้ไปที่ภรรยาแบบนี้เลยค่ะสุดท้ายเลยมีการยื้อแย่งปืนกัน
ไอ้ปืนกระบอกนั้นเนี่ยมันเป็นจังหวะย้อนกลับมาที่อก
แล้วลั่นใส่ตัวสามีเสียชีวิตคาที่เลยนะคะ
ภรรยาก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจแล้วก็บรรยากาศที่งานศพเนี่ยโอ้โห
ภรรยาต้องไปกราบแม่สามีต่างคนต่างร้องไห้ด้วยความสูญเสียค่ะ
เนี่ยค่ะไม่มีใครไม่เสียใจจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยนะคะ
เป็นวินาทีที่ภรรยาของผู้ตายนะคะก้มกราบเท้าขอโทษแม่สามี
สามีของเธอเนี่ยคือนายชีวานนท์เฉยบัณฑิตหรือในบอมอายุยี่สิบเจ็ดปี
เป็นบรรยากาศที่ตอนที่นำศพของสามีมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบางพลีใหญ่กลางนะคะ
แม่ของนายชีวนนท์ก็คืออุ้มหลานอยู่อะค่ะ เป็นหลานสาวอายุเพิ่งจะขวบเศษเองนะคะ
บรรยากาศก็ทุกคนได้แค่ร้องไห้จริงๆ คดีนี้มันเกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
ตำรวจสพบังพลีพร้อมกับทีมแพทย์แล้วก็มูลนิธิป่อเต็กตึงนะคะ
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตในซอยลิขิตเจ็ดที่ตำบลบางพลีใหญ่ในอำเภอบางพลี
ไปถึงเนี่ยที่เกิดเหตุเป็นห้องเช่าปลูกติดกันห้าห้อง
ในห้องที่สามค่ะพบศพของนายชีวานนท์นะคะ
นอนตะแคงอยู่หน้าตู้เสื้อผ้าสภาพคือถูกยิงเข้ากลางอกหนึ่งนัด
ใกล้กันมีอาวุธปืนไทยประดิษฐ์จุดสี่ห้ามมตกอยู่หนึ่งกระบอกด้วย
ตรวจสอบที่มือข้างซ้ายนายชีวนนท์มีเขม่าวดินปืนติดอยู่ที่มือด้วยค่ะ
เมืองต้นเจ้าหน้าที่ส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลรามาจักรีนฤบดินทร์ที่จังหวัดสมุทรปราการ
ในที่เกิดเหตุยังพบภรรยานะคะภรรยาวัยยี่สิบสองปีของผู้ตายนั่งร้องไห้อยู่ข้างศพเลยค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าจริงแล้วเธอกับสามีพักอยู่ที่อีกห้องหนึ่งนะคะ
เป็นห้องของเธอเองส่วนห้องนี้ห้องที่พบศพเนี่ย
เป็นห้องของย่าที่มาเช่าอาศัยอยู่เพื่อช่วยเลี้ยงดูลูกสาวกับลูกชายค่ะ
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุเธอบอกว่าเธอกำลังนั่งเล่นกับลูกสาววัยขวบเศษอยู่ในห้องของย่า
นายชีวานนท์สามีกลับมาจากที่ทำงานเธอก็บอกสามีว่าเดี๋ยวจะไปส่งเพื่อนที่บ้านนะ

เท่านั้นแหละสามีไม่พอใจมีปากเสียงกันเหมือนกับว่าอะไรจะออกไปเที่ยวเหรอ
จะพากันออกไปนอกบ้านอะไรยังไง
แล้วอยู่สามีก็เดินไปเก็บข้าวของของลูกสาวคนเล็กแล้วบอกเลยว่าจะพาลูกกลับไปอยู่บ้านแม่
คราวนี้ก็เลยกลายเป็นบานปลายทะเลาะกันใหญ่โตเลยค่ะ
ทะเลาะกันมีปากเสียงรุนแรงเธอบอกว่าสามีเธอเนี่ยกำหมัดชกเข้าที่หัวเธอหลายครั้งด้วย
เธอก็พยายามต่อสู้ขัดขืนจนกระทั่งสามีชักปืนออกมาข่มขู่
หันปากกระบอกปืนมาทางเธอค่ะเธอก็สู้สุดใจเหมือนกัน
วิ่งเข้าไปแล้วก็มีการพยายามยื้อแย่งปืนกันอะนะคะครับ
แล้วสุดท้ายเสียงปืนดังขึ้นมาปั้ง ปืนลั่นนะคะ ลั่นใส่สามีเองเข้ากลางอกเลยค่ะ หนูแย่งปืนแล้วปืนมันลั่น
ปืนมันลั่นเหรอ เพราะแฟนเราเอาปืนเราเอาปืนมาทำอะไรอะ เราเห็นปืนใช่ไหม แล้วก็เลยแย่ง
แล้วแฟนแฟนเขาเอาปืนมาขู่เราไหม ใช่ไหม แล้วเราก็เลยแย่งเขา
ซึ่งเมื่อวานี้พอส่งศพไปชนะสูตรแล้วเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็นำตัวภรรยาวัยยี่สิบสองปีคนนี้ไปสอบปากคำด้วย

ก็เป็นคำกล่าวอ้างบอกเล่า
กับตำรวจของทางฝั่งของภรรยาผู้ตาย
เนื่องจากในที่เกิดเหตุเนี่ยเขาก็อยู่กันแค่สองคน
อีกคนก็เป็นลูกสาวอายุแค่ขวบกว่า

ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ห้องเช่าในซอยลิขิตเจ็ดนะฮะก็ไปเจอคนดูแลห้องเช่าเขามาทำความสะอาดห้องนะมาล้างคราบเลือดต่างๆนะครับ
ผู้ที่ดูแลห้องเช่าบอกกับคุณระวีการว่าห้องที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นห้องของนางหนม
นางหนมนี่คือย่าของนางสาวฟางภรรยาผู้ตายนะฮะมาเช่าอยู่อยู่คนเดียวเดือนละพันสี่
หลังจากนั้นนางสาวฟางกับหลานสาวแล้วก็ในบอมก็มาเช่าอยู่อีกห้องหนึ่งใกล้ๆกันในบอมคือผู้ตายนะครับ ค่ะ
คนดูแลห้องเช่าบอกว่าคนดูแลห้องเช่ากับเจ้าของร้านเสริมสวยนะที่บอกนะฮะ
บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่เคยเห็นสามีภรรยาคู่นี้ทะเลาะกันนะครับ
แต่ก็มีย่าของฝ่ายหญิงเนี่ยเล่าให้ฟังว่าหลานสาวกับหลานเขยเนี่ยทะเลาะกันนะ
ก็ได้แต่เตือนนะว่าเออไงก็ระวังตัวหน่อยก็แล้วกัน
เผื่อเขาทะเลาะกันแล้วจะมีอะไรรุนแรง
พี่วิ่งเข้าไปดูปุ๊บประมาณห้านาทีพี่วิ่งเข้าไปปุ๊บ
แฟนเขาก็นั่งกอดแฟนคนตายผู้หญิงน้องผู้หญิงร้องไห้อยู่นั่งกอดศพอยู่
ส่วนยายตรงทางเดินหน้าห้องยายคือแบบไปอย่างนี้แล้ว
คือยายสติแตกไปแล้ว
เขาร้องไห้อย่างเดียวอะเขาก็บอกว่าเขาเสียใจเขาเสียใจอะไรอย่างเงี้
ทำไมคือทำกันอย่างนี้คือแบบเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้

ได้ยินเสียงเหมือนคล้ายคนอะมันลากเก้าอี้ไม้แต่ห้องเขาไม่มีเก้าอี้ไม้
ก็เลยตัดสินใจไปปิดประตูหลังบ้านก็บอกน้องเขามาขอปิดประตูนะ
คือไม่รบกวนกันนะอะไรอย่างนี้ก็ไม่ค่อยมีเสียงอะไร
เสียงก็หายไปก็หายไป
ได้ยินเสียงปืนมันดังแป๊กพี่บอกเฮ้ย
แล้วพี่แล้วพอสักพักพี่ก็นั่งขึ้นมาก็ยังไม่ได้ลุก
พอสักพักยายเขาร้องยายเขากรี๊ด
พี่ก็เลยเปิดประตูพิงมามาหน่อยนึงขนยายเขาร้องดัง
เราก็ตกใจแล้วเสียงปืนแต่พี่ก็แบบชะโงกดูอย่างนี้
ก็เห็นขาของผู้ชายค่ะขาผู้ชายเขาเหยียดมาแล้วก็มีเลือด
พี่ก็เลยวิ่งออกไปข้างนอกไปหาไปบอกเจ้าคนดูแลเจ้าลี
บอกลีเหมือนเขายิงกันเขาฆ่ากันอะไรอย่างนี้
คุณระวีการผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปตามหาคุณย่าหนมนะฮะ ค่ะ
นางสนมจ้อยประสิทธิ์อายุแปดสิบสองปีนะครับย่าของฝ่าย ภรรยา
วันนี้ก็ตกใจฮะบอกเป็นห่วงหลานสาวมาก
คือนางสนมเนี่ยบอกว่าหลานสาวคือนางสาวฟางเนี่ยมีลูกชายวัยเจ็ดขวบคนหนึ่ง
เป็นลูกติดจากสามีเก่านะฮะแล้วก็มีลูกสาวอีกคนนึง
อายุหนึ่งขวบแปดเดือนก็เป็นลูกกับในบอมผู้ตาย
ซึ่งตัวย่าเนี่ยจะคอยเลี้ยงลูกทั้งสองคนให้
ก็คือเลี้ยงหลานเพราะว่าหลานเขยเขาต้องไปขี่จักรยานยนต์รับจ้าง
ส่วนหลานสาวไปเป็นพนักงานร้านทำเล็บ
หลานสาวกับหลานเขยมีปัญหาทะเลาะกันบ่อย
ย่าบอกนะแล้วมักเห็นฝ่ายชายตบตีทำร้ายภรรยา
เพราะว่าหลานสาวไม่ค่อยกลับมานอนที่ห้อง
ไม่กลับมาแบบโอ้โหเป็นเดือนแล้ว
วันก่อนเกิดเหตุถึงขั้นฝ่ายชายเนี่ย
เคยเอามีดจี้คอหลานสาว
ย่าต้องไปขอร้องว่าให้หยุดอย่าไปทำร้ายกัน

เขาก็ใช้กำปั้นเนี่ยค่ะ

ทุบหัว ทุบหัวอย่างเดียวทุบหัวของหลานเนี่ยค่ะ
นี่ก็วิ่งออกมาข้างนอกยายนะวิ่งออกมาข้างนอก
บอกช่วยด้วยช่วยด้วยมาช่วยกันเร็วเขาตีกันใหญ่แล้ว
ตอนที่ยิงกันยายอยู่ข้างนอก
ไม่ได้หยุดในที่เหตุการณ์แต่มองเห็นหลังว่าผู้ชายนั่งเอาเข่าลง
ตอนทุบกันเขาใช้มือเดียวนะคะอีกมือเขาจับตรงนี้ไว้
คิดว่ามันมาจาก หึงหวงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
นอนกับยายตลอดเลย
ที่ยายไม่ชอบเลยและไม่ยอมรับเขาด้วยนะ
ไอ้ กัญชา

แต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางผู้ตายด้วยนะฮะ
เพราะว่าเขาไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้วนะครับ
อันนี้เป็นมุมของทางฝั่งของภรรยาของผู้ตายกับย่าเขาเล่าให้ฟังนะ
นี่คุณระวิการก็ได้เจอนะครับได้คุยกับนางสาวฟางนะครับภรรยาของผู้ตายนะครับ
วันนี้เธอก็ยังอยู่ในการโศกเศร้านะฮะ หลังจากที่สูญเสียสามีจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะครับ
เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับบอกว่าเมื่อประมาณหนึ่งสัปดาห์ก่อนเกิดเหตุ
เธอได้บอกเลิกกับสามี เพราะทะเลาะกันบ่อย
ถึงขั้นเคยถูกสามีเอาปืนตบหน้ามาแล้ว แต่ทะเลาะกันรอบนี้เนี่ยไม่คาดคิดมาก่อนว่ามันจะมีจุดจบแบบนี้
เขาก็ด่าค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ชอบด่าใช่ค่ะแล้วหนูก็เลยบอกว่างั้นเราก็เลิกกัน
เพราะว่าคือหนูก็ไม่ไหวแล้วเพราะว่าสองสามวันก่อนหน้าที่จะมีเรื่องอะค่ะ
ก็ทะเลาะกับเขาก็เลิกกับเขามาครั้งนึง แต่เขาก็มาง้อหนูก็กลับไปคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนักสุดคือเอาปืนมาขู่รอบนึงค่ะรอบที่เขาตบหนูปากแตก
หนูอยากขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะหนูไม่ได้เจตนาที่จะทำให้เขาเสียชีวิต
อย่างนี้มันคือมันเป็นอุบัติเหตุนะคะหนูก็กลัวเหมือนกัน
หนูก็ไม่อยากให้เขาจากหนูไปเหมือนกันเพราะเขาก็เป็นพ่อของลูกหนูเขาก็เป็นคนที่หนูรักเหมือนกันค่ะ

ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับหนูกับครอบครัว
เขาก็เป็นพ่อของลูกหนู หนูทำใจไม่ได้
นี่ค่ะหลังจากที่คุยกับผู้สื่อข่าวเราเสร็จนะคะ
เธอก็เดินทางไปร่วมพิธีรดน้ำศพของสามีด้วยค่ะ
แล้วก็ไปเจอกับญาติฝ่ายสามี
จังหวะนี้ค่ะเจอกับแม่สามีนะคะนางกรพินเฉยบัณฑิตวัยสี่สิบห้าปี
เธอก็ ก้มกราบขอโทษนะคะตอนที่เธอเห็นศพสามีเนี่ย

เรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ทะเลาะกันมันเกิดจากอะไรกันแน่
เท่าที่แม่เคยได้ยินลูกแม่บ่นให้ฟังเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงิน
แม่ไม่เคยได้ยินเรื่องหึงหวงหรือว่าเรื่องชู้สาว
ตามที่ ลูกสะพ้ายเนี่ยกล่าวอ้างเอาไว้เลย
อาทิตย์หนึ่งก่อนก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องเนี่ย

เขาบอกว่าเขาอาจจะเลิกกับลูกชายเนี่ย
แล้วให้โทรไปบอกให้ลูกชายกลับมาอยู่บ้าน
แม่ก็เลยบอกว่าเรื่องครอบครัวแม่ไม่อยากเข้าไปยุ่ง
ก็คือคุยกันเอาเองปรึกษากันเองว่าจะทำยังไง
เขาบอกว่าลูกชายไม่ทำมาหากินอะไรอย่างนี้
เงินทองไม่พอใช้ทั้งค่าห้องค่านมค่าอะไรอย่างนี้ไง
แต่เขาก็ไม่เคยไม่เคยพูดเรื่องหึงห่วงไม่อะไรนะคะ

แม่ก็ไม่ละเอกใจก็ไม่คิดว่ามันจะรุนแรงกันขนาดนี้
เพราะว่าเขาก็ทะเลาะกันเป็นประจำอยู่แล้ว
แต่ก็อยากให้สอบสวนให้มันแน่ชัดว่าเออ
ก็เรื่องมันเป็นมายังไง
ถ้าเกิดเขาผิดจริงก็คืออยากให้ลงโทษ
ด้านคดีนะคะพนักงานสอบสวนสพบังพลีบอกว่า
ภรรยาผู้ตายให้การว่ามีปากเสียงกัน

ก็เลยมีการต่อสู้ยื้อแย่งจนปืนลั่น

ยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การของภรรยานะคะ

เพราะว่าต้องรอเรื่องผลตรวจลายนิ้วมือ

แล้วเดี๋ยวจะค่อยเชิญตัวมาสอบปากคำอีกครั้งค่ะ